ต่อเลยไปพิสูจน์เรื่องของผีสางกันหน่อยแล้ว

เออเขาว่ากันว่ามันเป็นบ้านพักครูแบบบ้านร้างติดติด

แล้วก็มีคนเนี่ยไปพิสูจน์ล่าท้าผีอะไรแบบนั้นอะแล้วก็ไปเห็นความแปลกของของสิ่งที่มันเกิดขึ้น พัดลมหมุนเองบ้างมุ้งหมุนเองบ้างอะไรแบบนี้ ก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมาพิสูจน์พร้อมๆกันอันนี้คือที่อุทัยธานีคุณผู้ ยังไงอะ ลมหรือเปล่า
เป็นบ้านพักครูเก่ายี่สิบห้าหลังสุดโทรมและบ้านร้างนะฮะตัวบ้านผุพังต้นไม้ปกคลุมหนาทึบรกร้างไปหมดเลย
อยู่ที่ตำบลหนองยางที่อุทัยก็กลายเป็นที่ที่วัยรุ่น
หรือว่าคนทั่วไปชอบไปพิสูจน์วิญญาณกันนะครับ
เครือ นะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีก็บอกว่า
หลายคนมีแก้วน้ำมีทูบเทียนทำพิธีบางอย่างตั้งอยู่นะฮะ
มีร่องรอยของการกางมุ้งมีผ้าขนหนูห้อยเอาไว้
เหมือนมีคนเคยเข้าไปอยู่มาก่อนนะฮะนอกจากนี้มันมีรูปผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นรูปผู้ชายขาวดำซึ่งไม่รู้ว่าเป็นรูปของคุณครูที่อยู่
เป็นรูปของคนเนี่ยภาพนี้เป็นรูปคนตายหรือรูปใครก็ไม่ทราบ
ค่ะวางอยู่แบบนี้เนี่ยฮะน่ากลัวนะ แค่นี้ก็กลัวแล้ว
แค่รูปก็กลัวแล้วนะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายเนี่ย
รูปนี้เป็นใครแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูที่เคยพักที่บ้านทั้งหมดเนี้ย
ยี่สิบห้าหลังเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหลายคน นะทั้งเรื่องของอืม
โรคประจำตัวทั้งเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะฮะคุณลุงเครือบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายการทีวีหลายช่องเลยเข้าไปถ่ายทำเรื่องของผี
เรื่องของวิญญงวิญญาณไปพิสูจน์กันที่บ้านพักครูเหล่านี้ นะฮะ
แล้วคนที่เข้าไปข้างในบ้านเนี่ยทำพิธีการบางอย่าง พูดท้าทายคนในรูป
เมื่อสักครู่นี้ ว่าถ้ามีจริงออกมา ออกมาปรากฏให้เห็น
อิทธิฤทธิแสดงออกมาอะไรแบบนี้สักพักหนึ่งอันนี้คำบอกเล่านะ
พอพูดไปปุ๊บพัดลมบนเพดานที่มันไม่มีลมพัดอะ
มันหมุนเองคุณทั้งทั้งที่ไม่มีการเปิด แล้วเขา
ลมพัดลมก็หมุนเอียดเอียดเอียดไปแบบเนี้ยเออนะฮะ
แล้วก็มีการเหลือไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง
ลักษณะคล้ายกับคนในรูป อันนี้คำบอกเล่าของลุงเครือนะ ค่ะ
นี่ภาพนี้เป็นกราฟิกเขาบอกว่าไม่ใช่คนแน่นอน
ประมาณนั้นแล้วใบหน้าเหมือนในรูปนี้อ่า

ถ้ามีจริงนะให้พัดลมมันหมุนอย่างกับที่เห็นนั่นละกัน
หมุนไหม รู้สึกว่ามันขยับนะแต่ว่ามันไม่ไม่ กระหมุน ไม่หมุน อืม

คือคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในนี้
ใช่ครับกลัวจะเป็นเนี่ยเจ้าของวิญญาณที่ทำพัดลมหมุนได้ครับ

เครือพานักข่าวเดินไปอีกหลังหนึ่ง

ตรงกลางห้องโถงเนี่ยมันมีมุ้งสภาพกลางเก่ากลางใหม่คุณผู้ชม

นะแล้วก็มีหมอนหนึ่งใบมีผ้าขนหนูสีชมพูแขวนเอาไว้

นักข่าวบอกเอานะ ไม่รู้ภาพจับได้หรือเปล่า

มันเป็นมุ้งที่นี่อันนี้มุ้งอันนี้ อ๋อจริงเหรอ
ตอนที่ถ่ายทำเดี๋ยวจะมีภาพจังหวะมันหมุนเองฮะ

ค่ะ เออ เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพจังหวะ

ถ้าเกิดมองในวิทยาศาสตร์เนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกไหม เอออาจจะมีคน

เออก็แปลกเหมือนกันนะฮะ

นักข่าวก็แข็งใจถ่ายภาพมาฝากคุณผู้ชม

อาจจะเป็นลมก็ได้ใครจะไปทราบนะฮะ

พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองเขาทราบแล้วนะฮะ
ก็มีการสอบถามไปยังสำนักงานที่ดินที่อำเภอหนองฉางแล้วว่า

ยาเสพติดเดี๋ยวจะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นก็

จริงมองอีกมุมหนึ่งอย่างที่คุณบอกเลยนะ
ว่าจุดที่เขาไปพิสูจน์ผีมันจะกลายเป็นจุดมั่วสุมได้